เราขออัปเดตข่าวเศร้าของวงการหมอลำกันอีกสักครั้งนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานศพค่ะของน้องแอนนภาพร
ว่าที่นักร้องสาวดาวรุ่งอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นเอง
เป็นสมาชิกใหม่ของวงหมอลำชื่อดังประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ
น้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำเมื่อวานนี้
ที่จังหวัดบุรีรำตามข่าวที่เราได้เล่าไปแล้วนะฮะ
บรรยากาศที่งานศพเมื่อวานนี้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง
รวมไปถึงชาวบ้านมาร่วมแสดงความเสียใจกันเยอะเลยทีเดียว
บางคนร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันจากไปกระทันหันจริงคุณผู้ชม
ชาวบ้านช่วยกันจัดเตรียมพื้นที่จัดงานศพด้วยนะคะ
ท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าโศกเป็นอย่างมากค่ะ
ขณะที่ทางครอบครัวนี้นะคะบอกเลยว่าเสียใจสุดเลย
แล้วก็ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ

ว่าน้องแอนนี่คือความหวังของครอบครัวเลยทีเดียว
ฝันว่าอยากจะออกรถเอาผาด
เป็นเหมือนรถตู้คันใหญ่คุณผู้ชมนะ
ให้ครอบครัวได้นั่งกันสบายเลย
ฝันไว้หลายอย่างเลยอยากจะเข้าวงการหมอลำ
ทางครอบครัวน้องก็มองว่าน้องจะต้องมีอนาคต

เดินตามความฝันของตัวเองสำเร็จมาถึงเส้นชัยได้ขณะหนึ่งแล้ว
เห็นว่าน้องมีการสั่งชุดสั่งรองเท้า
เตรียมงานจะเอามาโชว์ที่วัดหลวงปู่เจียมค่ะ
ทั้งชุดทั้งรองเท้าที่เตรียมไว้ยังไม่ได้ใส่คุณผู้ชม

หลังจากที่เสร็จงานวัดจริงเนี่ยน้องจะต้องเข้าไปฝึก
ประถมบันเทิงศิลป์เก็บตัวเต็มๆเพื่อเป็นศิลปินเต็มตัว เอ่อเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวบอกให้ฟังนะว่าน้องแอนเนี่ยเป็นเด็กอารมณ์ดี เข้ากับคนได้ง่ายเป็นผู้หญิงแกร่งอดทนเข้มแข็งสู้มากเลย อืม ค่ะ
อดหลับขับตานอนเพื่อรับงานแล้วก็รักในงานร้องเพลงมากที่สุดค่ะ
วันนี้ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ก็จะเดินทางไปร่วมงานศพ
และจะมีพิธีชาปนกิจศพน้องแอนนภาพร
จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามกันยายนนี้ค่ะ
ที่วัดธาตุโบราณตะบนสังขะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจ
กับการสูญเสียของครอบครัวอีกครั้งด้วยนะคะ
ข่าวนี้มันจากไปแบบกระทันหัน
ใช่แล้วมันบีบหัวใจกับครอบครัวจริงนะคะ
เป็นกำลังใจกับคนที่อยู่ในเบื้องหลังทุกคน